หนุ่มคนนี้เขาทำความดีบ่อยมากนะแต่ว่าแหมถูกหาว่าทำดีสร้างภาพ
แต่เรื่องนี้ตั้งใจทำความดีจริงนะคะสำหรับหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์
คืออาร์ตพระสุทธิ์เนี่ยทำอะไรก็โดนจับตามองว่าทำสร้างภาพ
อาร์ตเนี่ยเขาไปเจอคุณยายข้างทางค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยอาสาพาคุณยายขึ้นรถไปส่งแล้วก็อัดคลิป
พร้อมกับแฮสแท็กอะไรรู้ไหมทำดีสร้างภาพ
เป็นการเหมือนแบบประชดประชันแก้คำคอรหาคนชอบว่าเรื่องนี้
เรื่องทำดีก็ว่ากันไปทำดีก็แน่นอนเป็นเรื่องของความสบายใจของแต่ละคน
แต่เรื่องของเลขเด็ดงวดนี้ หนุ่มอาร์ตบอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบชัดๆเลยนะ
พัก อ้าว ที่บอกว่าพักอะเพราะว่าบอกทีไรมันเคลื่อนทุกทีเลยค่ะ
อยากให้สังคมช่วยเหลือคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องเราไม่ใช่ปู่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา
อยากให้ดูแลเราเหมือนอยากให้ดูแลเขาด้วยเหมือนเหมือนญาติพี่น้องเราเลย
ทำดีสร้างภาพครับอยากให้สังคมอยู่กับความดีไปเรื่อย
ไม่ได้อยู่กับความเขียนบ้าบอแล้วดังเราอยากทำให้สังคมมันมันมีความดีอยู่ดีกว่า
ไม่บอกครับรู้สึกว่าบอกหลายงวดแล้วเละทุกงวดเลยครับ
คนที่ซื้อที่สั่งซื้อประจำยังบอกว่าทำไมอาร์ไม่ถูกแบบทุกคนแบบเฉียดมาก
ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีใครบอกดิฉันเลยนะคะ